เรื่อง มาตรการคนละครึ่งเพื่อเพิ่มและการเพิ่มวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐ
วันนี้ก็อนุมัติในครม.ไปแล้วนะครับในการบริการทั้งสองส่วน
ส่วนแรกคือดูแลผู้มีรายได้น้อยในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ใช้วงเงินตรงนี้เพื่อสนับสนุนให้มีการหมุนเวียนในระบบนะครับ เกิดการบริโภคขึ้นมา
โดยเฉพาะยิ่งเน้นผู้ประกอบการรายย่อยก็คือพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกต่างๆข้างล่างนะครับ
ก็มีสองโครงการที่อนุมัติมาในวันนี้นะครับ เพื่อต้องการกระตุ้นค่าใช้จ่าย
การใช้จ่ายและเข้าไปเพิ่มเพิ่มกำลังซื้อ

เมื่อมีคนจับจ่ายใช้สอยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าร้านค้ารายย่อยตามตลาด
ก็จะมีเงินสามารถไปหมุนไปต่อยอดในระบบการซื้อขายต่อไปเรื่อย

เรื่องพรกอันนี้ก็ถามมาก็ขึ้นอยู่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ
เพราะวันนี้ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าการการใช้พรกฉุกเฉินนั้นใช้ในในใน ประโยชน์อย่างไร
ทั้งนี้เพราะว่า กฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขมันก็ไม่พอในการที่จะบูรณาการทุกส่วนนะครับ
ในเรื่องของการเข้าออกประเทศบ้างอะไรบ้างเหล่านี้นะครับ
มันพันกันไปหมดอะนะเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันก็มีกฎหมายของตัวเองอยู่
ซึ่งมันไม่ครอบคลุมที่จะปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการใช้พรกฉุกเฉินในในเรื่องอื่นๆเลยนะครับ
อย่างที่มีคนออกไปพูดกันในขณะนี้นะครับคนละเรื่องกันหมดนะ
เรื่องของการเคลื่อนไหวที่ ยี่สิบสี่ กันยายนอันนี้ก็เป็นเรื่องของการชุมนุมนะครับ
เพราะที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้สั่งอะไรเป็นพิเศษนะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ นะที่จะต้องดำเนินการนะครับ
นี้ก็เป็นไปตามกฎหมายต่างทุกประการที่มีอยู่นะครับ
อันนี้ก็ผมไม่อยากให้เป็นความขัดแย้งกันต่อไปอีกเพราะรัฐบาลไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะครับ
ที่ผ่านมาก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดกลั้นอดทนเสียสละนะครับ
แล้วก็ในส่วนของ เรื่องอื่นๆผมคิดว่าต้องขอบคุณบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับ
ที่ช่วยกันดูแลลูกหลานของท่านนะครับ และหลายอย่างนั้นก็ปรากฏมาให้เห็นแล้ว
ก็เป็นเรื่องของสังคมจะตัดสินจะวิเคราะห์กันเอง
ผมว่าวันนี้เราต้องสร้างการเรียนรู้กันให้มากขึ้นนะมีหลักคิดมีหลักการและเหตุผลนะครับ
ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ทำให้เกิดผลกระทบกับประชาชนโดยรวม
มันจะทำให้ประเทศชาติเสียโอกาส แล้วประชาชนก็เสียโอกาสไปด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะฝากพวกเราไม่มีใครแพ้ชนะแล้วครับ
แต่สิ่งที่มันจะตามมาคือประเทศชาติเราก็จะเสียหาย
ผมเป็นกังวลตรงจุดนั้นมากกว่านะครับ